มาดูสถานการณ์ในประเทศไทยกันบ้างค่ะ ครับ
คือตอนนี้ก็ต้องบอกว่าต้องส่งใจไปช่วยในหลายพื้นที่นะคะ
ที่เจอกับฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมนะคุณกาย ครับ
อย่างพื้นที่หนึ่งวันนี้เนี่ยที่เจอกับน้ำท่วมหนักเลยก็คือที่อุตรดิตถ์ค่ะ
คุณผู้ชมในพื้นที่อำเภอฟากท่านะคะเจอกับน้ำป่าไหลมาวูบเดียว
ทั้งหมู่บ้านนี่กลายเป็นทะเลโครนค่ะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะน้ำป่านี่คืออนุภาพของน้ำป่า
แล้วมันไหลบ่าแบบนี้ค่ะท่วมหลายอำเภอของอุตรดิตถ์นะคะ
ท่วมบ้านเรือนประชาชนพื้นที่การเกษตรแล้วก็ถนนโดยเฉพาะ
วันนี้คือก็ต้องลงไปลุยพื้นที่นะคะไปช่วยอบพยพประชาชน
พากันไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยระดับน้ำสูงด้วยนะคะ
แล้วไหลเชี่ยวไหลแรงแล้วก็พา หลายสิ่งหลายอย่าง
โครนอะไรเนี่ยมาเต็มไปหมดเลยค่ะ
ก็ต้องเตือนประชาชนนะคะในพื้นที่เสี่ยง
ขนย้ายของเก็บขึ้นที่สูง

ตัดกระแสไฟเอาเรือท้องแบนเข้าไป
แล้วก็ต้องไปดูว่ามีใครติดค้างออกมาไม่ได้บ้างนะคะ
เพราะว่าอย่างที่เห็นค่ะระดับน้ำขึ้นสูงจริง
ทางจังหวัดต้องตั้งศูนย์บัญชาการ

แต่ว่าอันนี้คือภาพที่เราเห็น

พอมันได้ที่ไปหมดแล้วมันก็ค่อยลดลงลดลงอย่างต่อเนื่อง
แต่สภาพแบบนี้ค่ะเวลามันลดเนี่ยโอ้โห

เพราะว่ามันเต็มมันกลายเป็นทะเลโคนนะคะ
ลงคลิปเอาไว้ตอนที่น้ำแห้งแล้วนะคะเนี่ยค่ะน้ำแรงจริงๆ
ประตูรั้วกำแพงนี่โดนซัดพังไปทั้งแถบเลย
อย่างที่เราเห็นก็คือมันกลายเป็นทะเลโครนนะคะ
หมู่บ้านแห่งนี้นะคะครับโอ้โหนี่คือสภาพหลังจากที่
ที่แห้งแล้วเนอะ โอ้โห ใช่ค่ะ